เอาไปชนบุรีกันหน่อยนะคะมีคนไปปล้นร้านทองที่นั่นอีกแล้ว
แต่ว่าคราวนี้โจรเนี่ยปล้นเสร็จปุ๊บติดล็อกปั๊บเลยจ้า
คือที่ร้านหอยเนี่ยเขามีเหมือนเป็นประตูล็อกนิรภัยค่ะ
พอขโมยทองไปปุ๊บ ติด ออกไม่ได้ทำได้แค่อะไรคะ ออกไม่ได้
นั่งรอตำรวจมารับตัวเนี่ยค่ะนี่นี่คือคนร้ายนะคะ
สภาพเนี่ยสวมหมวกสวมไอ้โม่งจริงในมือเขามีมีดปลายแหลมด้วยนะ
แล้วก็เนี่ยพยายามที่จะแบบกระชากประตูถีบประตู
ยื้อประตูเพื่อที่เขาจะได้หลบหนีออกไปได้
แต่สุดท้ายเสียใจด้วยนะคะคุณขโมยขาออกไม่ได้จ้า
ก็นั่งเก้าอี้ตรงนี้แหละค่ะตากแอร์รอตำรวจมารับตัวไปเลยละกัน
ตำรวจเขาบอกว่าเขามาถึงแล้วเนี่ยต้องเกลี้ยกล่อมกว่าหนึ่งชั่วโมงเพราะคนร้ายมีอาวุธ
ถึงจะยอมจำนวนแล้วก็ยอมวางมีดได้เนี่ยค่ะ
คนร้ายรายนี้ก็คือนายธนาอินสำรานเพิ่งจะอายุ ยี่สิบสาม ปีเอง
เป็นควานช้างในจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ถามว่าทำไมถึงมาก่อเหตุแบบนี้อายุยังน้อยอยู่เลย

พนันบนออนไลน์จนหนี้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดนะคะ
ก็เลยคิดทำไงดีทำไงดีเอาเงินที่ไหนใช้หนี้เอาเงินที่ไหนใช้หนี้

เล็งอยู่บนเกาะกลางถนนหน้าร้านอะ
แล้วก็เอารถจักรยานยนต์ไปจอดแอบไว้ในซอยข้างร้าน
กะว่าเดี๋ยวนี้นะเล็งปุ๊บจังหวะนี้
เจ้าของเผลอปุ๊บวิ่งเข้าไปขโมยควักออกมา
วิ่งออกมาจากร้านเข้าซอยข้างขี่มอเตอร์ไซ
หน้าตาก็เด็กอยู่เลยอะ ฮะอืม ยี่สิบสาม เองค่ะ นางสาวรุ่งนภาพานอ่อนวัย ยี่สิบห้า ปี พนักงานร้านทองบอกว่า
คนร้ายคนนี้บุกเข้ามาแล้วก็เอามีดจี้ชิงทรัพย
ข่มขู่ให้ส่งทองน้ำหนักห้าบาทให้เธอก็ตกใจสิคนร้ายมีมีดอะเธอเลยรีบ วิ่งหนีไปซ่อนตัวหลังร้านค่ะแล้วก็รีบกดล็อกประตูทางเข้าแล้วก็เรียกตำรวจ

นี่แหละเอาไว้กันพวกโจรขโมยขโจร

ไม่ใช่ เขาจะมาปล้นเลยค่ะ

ก็นี่แหละค่ะก็โดนไปตามระเบียบนะคะ

พยายามชิงทรัพย์โดยมีอาวุธมีดพกพาอาวุธมีด
ในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
ท้ายต้นเหตุมันก็คือเรื่องของการพนัน
ติดพนันฟุตบอลสุดท้ายทำให้เสียอนาคตไปเลย

หน้าตาก็ดีอายุก็ยังน้อยอนาคตน่าจะไป